ผลผลิตข้าวที่ตกต่ำจากปัญหาภัยแรงและฝนทิ้งช่วง
ก็ส่งผลให้ราคาส่งออกข้าวไทยในปีนี้
โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิพุ่งขึ้นแตะที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทต่อตัน
ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาสูงที่สุดในประวัติการ
นับตั้งแต่มีการส่งออกข้าวมาตลอด เจ็ดสิบ ปี
โดยสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยประเมินสถานการณ์การส่งออกข้าวในปีนี้
จะอยู่ในระดับ สิบเอ็ด ล้านตัน
หลังจาก แปด เดือนแรกที่ผ่านมาส่งออกไปแล้วกว่า แปด ล้านตัน
ส่งผลให้ราคาข้าวเปลือกปีนี้สูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา
โดยเฉพาะข้าวเปลือกหอมะลิราคาเฉลี่ยอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในรอบ เจ็ดสิบ ปีนับตั้งแต่ประเทศไทย
ได้ทำการส่งออกข้าวหอมมะลิไปต่างประเทศนะครับ
ราคา ข้าวหอมมะลิที่ผ่านมาปีนี้เป็นราคาช่วงที่ผมคิดว่าสูงสุด
ตั้งแต่เคย ในประวัติศาสตร์ข้าวนะฮะ
แล้วก็ปีนี้ชาวนาเนี่ยก็หันมาปลูกข้าวหอมมะลิมากขึ้น
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยราคาดีนะข้าวเหนียวก็จะน้อยลง
โดยรวมแล้วผมคิดว่า ไม่น่าจะมีปัญหานะไม่น่าจะมีปัญหาครับ

ว่าจะไม่มากเท่ากับปีที่ผ่านมา
จากปัญหาภัยแรงฝนทิ้งช่วงเป็นเวลานาน

ยังมีราคาที่สูงเหมือนปีนี้
แต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในช่วงก่อนฤดูการเก็บเกี่ยว
ว่าจะส่งผลต่อผลผลิตมากน้อยแค่ไหนนะครับ
แต่ยังคาดการณ์ว่าปริมาณการส่งออก
อาจจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านตันตลอดทั้งปีหน้าด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องที่ข้าวไทยเสียแชมป์ให้กับข้าวพันธุ์มาลีอังกอร์ของกัมพูชา
ทางนายกสมาคมยืนยันว่าไม่มีผลต่อสถานการณ์ราคา

เพราะมั่นใจในเรื่องคุณภาพของข้าวไทย
ที่มีชื่อเสียงโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิไทยนะครับ
เนื่องจากมีชื่อเสียงจนตลาดโลกชื่อเสียงบนตลาดโลกมานานกว่า เจ็ดสิบ ปี
และเชื่อว่าลูกค้าในตลาดโลกยังชื่นชอบในข้าวหอมมะลิไทยอยู่นะครับ
วันนี้ก็เป็นพาดหัวในหน้าเศรษฐกิจของไทยรัฐหน้าแปดเนี่ย
ข้าวไทยเผชิญวิบากรรมความสามารถแข่งขันลด
คู่แข่งไล่เบียดก็พูดถึงเรื่องของข้าวจากกัมพูชานี่แหละครับ